ตามสถานการณ์อุทกภัยในภาคใต้กันก่อน
เพราะว่าฝนตกหนักต่อเนื่องกันอย่างน้อยที่สุดสองวันสองคืน

โอ้โหคุณวรพรน้ำแรงจริงจริง ค่ะน้ำป่าเลยนะคะ
ถ้ารักษณะแดงแดงแบบนี้ นะคะ ใช่ฮะ นี่แหละครับ
อย่างที่ผมนำเรียนคุณผู้ชมไปตอนต้นฮะฝนตกสองวันสองคืน
น้ำจากเทือกเขาหลวงมันทะลักบ่าลงลำทาน ฮะ ถึงบ้านแล้วนี่
ลงน้ำตกท่าหาลงบ้านคีรีวงอำเภอลานสกา
คือเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาครับน้ำไหลเข้าท่วมบ้านเรือนของประชาชน
ในพื้นที่หมู่สามบ้านย่านยาวตะบนกำโลน
ซึ่งชาวบ้านเนี่ยมันจะขนทันได้ยังไงอะ
ขนไม่ทันนะเอาของขึ้นที่สูงเนี่ยเพราะว่าน้ำป่ามาเร็วมาก
ข้าวของเครื่องใช้เสียหายเป็นจำนวนมากครับ
ขณะเดียวกันน้ำป่าก็หลากทะลักล้นลำคลองเข้าท่วมสะพานช่องลม
ที่หมู่สองตำบลเขาแก้วอำเภอลานสกา
จนชาวบ้านเนี่ยไม่สามารถจะสัญจรผ่านไปมาได้
คนป่วยคนอะไรก็ลำบากคุณผู้ชมมาดูภาพนี้นะฮะ
ไปที่อำเภอนพิตำนี่เห็นไหมครับ
คือทั้งฝ่ายปกครองนะฮะ
กำนันผู้ใหญ่บ้านปพ อบต มากันหมด
ชาวบ้านก็ช่วยด้วยนะมาช่วยกันทำรอกแบบนี้ฮะ
คือทำรอกเพื่อจะเอาผู้ป่วยเป็นผู้ป่วยหนัก

ยังไงนะฮะนี่แหละครับคุณผู้ชมครับ

สูงประมาณฟุตหนึ่งแล้วตอนนี้ ฝ่ายปกครองกองทัพภาคที่สี่เข้าไปช่วย
นอกจากเรื่องการขนย้ายผู้ป่วยขนย้ายผู้สูงอายุแล้วนะฮะ
โอ้โหเรื่องน้ำท่วมตอนนี้นะครับ เป็นเรื่องใหญ่จริงๆสำหรับนครศรีธรรมราช
เพราะว่าเขาบอกว่าน้ำมันกำลังลงมานะครับไปไหนบ้าง
ลานสกาอำเภอเมืองและเทศบาลนครนครศรีธรรมราชภายในคืนนี้ครับ
ฟังคำเตือนให้ดีนะครับนั่นคือสถานการณ์ที่นครศรีธรรมราช
ไปกันที่ชุมพรกันบ้างฝนตกหนักและต่อเนื่องนะครับ
ทำให้มีน้ำท่วมในหลายพื้นที่ในพื้นที่หมู่สามนะฮะ
ตำบลทุ่งระยะนะครับอำเภอสวี
พี่อภิชาติล่องหลงเนี่ยนะครับ
พี่อภิชาตินี่สูงกว่าผมอีกนะ
สูงกว่าผมอีกนะสูงหนึ่งร้อยแปดสิบแต่พี่อภิชาติบอกว่าน้ำเทียมอก
นี่ค่ะนี่คือคนสูง๑๘๐ถ้าไปยืนอยู่ขนาดนี้

โอ้โหสูงจริงน้ำที่นี่นะครับที่นี่คือชุมพรนะฮะ
ตั้งแต่วันนี้เนี่ยเขาบอกว่าน้ำเริ่มลดบ้าง
โอ้โหจะจะจะมิดหลังคาแล้วอะอีกนิดเดียวอะ
ไปตรวจสอบสถานการณ์กันต่อที่พัทธลุงบ้างครับ
ก็ไม่ใช่ดีเลย นะฮะ หนักเลยนะเนี่ย
ขยายวงกว้างเข้าท่วมบ้านเรือนและพื้นที่ทางการเกษตร
ในอำเภอเมืองอำเภอศรีบรรพฤษอำเภอตะโหมด
อำเภอป่าบอนอำเภอควนขนุนและอำเภอกงหรา
มีชาวบ้านได้รับผลกระทบแล้วกว่า หนึ่งพัน ครัวเรือนนะครับ
พื้นที่การเกษตรถูกน้ำท่วมแล้วกว่า ห้าพัน ไร่
ล่าสุดในพื้นที่กงหราฮะ
ขณะเดียวกันนะครับน้ำป่าก็ไหลหลาก
เข้าท่วมบ้านพักของนักร้องชื่อดัง

ใช่อยู่ที่อำเภอศรีนครินนะฮะ
บ้านพักกับรถยนต์ของพี่จมน้ำเสียหายสี่คัน นี่นี่นี่

คือตอนเกิดเหตุพี่เอกชัยเล่าแบบนี้
บอกว่านอนพักอยู่ในบ้านอยู่คนเดียวด้วยนะ
แล้วน้ำป่าเนี่ยมันไหลเข้าบ้านพักมาเร็ว
ก็เลยโทรให้ผู้จัดการที่พักเนี่ยนะครับมาช่วย
คือพี่เอกชัยเนี่ยเดินลุยน้ำไปที่รถที่จอดอยู่หน้าอาคารโรงงาน
แล้วก็ขับออกไปนิดเดียวเท่านั้น
จากนั้นห้านาทีครับคุณผู้ชมครับ
น้ำป่ามันเข้าท่วมห้องนอนของพี่เอกชัย

ความเป็นความตายห่างกันแค่นี้เอง
ล่าสุดระดับน้ำเนี่ยตอนนี้ลดลง
เกือบจะเข้าสู่ภาวะปกติแล้ว
แต่ความเสียหายมันยังคงอยู่ครับ

ยังต้องเฝ้าระวังแล้วขอหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง

ไม่ใช่น้ำท่วมธรรมดาแต่ว่าเป็นน้ำท่วมจากน้ำป่า

ไม่ใช่แค่ความเสียหายแต่ว่ามันคือ
ไปกระแทกไปทำให้เกิดความพังด้วยนะคะ